คุณตาอยู่ที่ท่ายางเพชรชบุรีนะฮะ

ลูกหลานบอกว่าอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวษี

แต่มีอาการลักษณะเหมือนกับถูกผีเข้า

มาหลายท่าทางหลายอย่างเหลือเกิน

เอาไปดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ เอาไปให้หมดนะ ถ้าไม่หมดจะเผาเลยละจุดธูปเผาเลยมันไม่มีคนเคราะห์ร้ายผ่าน อืม ถ้าเห็นแล้ว ไอ้คนนี้มันมีเคราะห์ ข้าก็เลยมากับมัน

ผมจะพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังแคล้วคลาดตลอด

เองยัง ไม่มี
เพราะ อืม แกอยากกินมีผัดแต่ แดง สามสิบ อ่าเอานั้นเราตกลงกันนะเดี๋ยว ตกลงกันนะพรุ่งนี้กินเสร็จต้องไปนะ

คุยกับลูกหลานที่บ้านแต่ลูกหลานบอกอันนี้ไม่ใช่คุณตาพูดค่ะ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับเป็นหนึ่งในอาการนะฮะ
หนึ่งในอาการของคุณตาชั้น คุณตาชั้นพิมพ์ถนอมอายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้ว
ลูกชายเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้บอกว่าพ่อเนี่ยมีอาการเหมือนกับ
ผีเข้าผีออกนะไม่ใช่ครั้งเดียวไม่ใช่คลิปนี้คลิปเดียวนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นลักษณะเวียนเข้าเวียนออกพ่ออยู่หลายครั้ง
ทนไม่ไหวนะอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวษี
มาช่วยเหลือมาช่วยดูพ่อให้หน่อยนี่อยู่ที่ท่ายางเพชรชบุรีนะฮะ
หมอปลาก็อยู่เพชรบุรีเหมือนกัน วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตร
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปก่อนเลยนะครับนี่ไปหาคุณตาชั้นในคลิปเมื่อสักครู่เนี้ย
ค่ะตอนนี้ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนี่ลูกหลานก็เอา
โอ้โหสายสงสายสิน เครื่องรางของขลังมาคล้องไว้ให้เต็มตัวเลยนี่ฮะ
เราได้คุยกับคุณตาชั้นคุณตาชั้นก็ยังพูดคุยได้นะ
แม้จะป่วยติดเตียงนะ คุณตาแกก็เล่าเรื่องราวต่างของตัวเอง
คุณระวีการฟังเยอะแยะมากมายถามอะไรก็เล่าให้ฟังได้หมดนะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยตัวแกต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้เนี่ย สงสัยจะเป็นกรรมเก่า
คุณตาชั้นบอกว่าเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเนี่ยฝันว่าเห็นชายโบราณผิวดำ
ดวงตาแดงก่ำสวมโจงกระเบนสีแดง
กำลังยืนด่าผู้ชายอยู่สองคนที่มีผิวดำร่างกายท่อนล่างเหมือนคนปกติ
แต่ส่วนหัวเนี่ยเป็นควายกับวัวอ่า
ก่อนที่ผู้ชายโบราณคนนั้นจะไล่ให้ทั้งสองคนเนี่ย

มึงชอบกินเพี้ยววัว ไส้อ่อนวัวกับขี้อ่อนวัว
เอ้า มึงลงไปกิน กี่หัว
อ้าวกินเสร็จ มึงไปกินเยี่ยววัวเยี่ยวควาย
เนี่ยมันเป็นของมึนเมา ที่มึงชอบกินกับเพี้ยอ่อน
จงกระเบนแดง
เขาว่ากูจะตีมึงทำไม
มึงไม่ได้ทำพระมา
เลยตกใจตื่น

กำลังได้เรื่องได้ราวเลยนะฮะ

เราบอกแม่หรือจะผีพวกนี้หรือเปล่า

เปลี่ยนมาร้องเพลงให้ฟังฮะ
นี่เห็นไหมเปลี่ยนเป็นร้องเพลงเลย

อาจจะหลงลืมอะไรหรือเปล่า

พูดไปเรื่อยร้องไปเรื่อยบางทีก็มีนะฮะ

เวียนมาเข้าสิงหรือเปล่า
มีผู้ที่ดูแลอยู่คือน้องสาวเป็นน้องภรรยานะของคุณตาชั้นนะฮะ
ชื่อคุณยายชีพมั่นคงอายุเจ็ดสิบสี่คุณตาชั้นนี่แปดสิบเอ็ดนะครับ
คุณยายชีพเนี่ยบอกว่าปกติตาชั้นแกไม่เคยร้องเพลงนะ

อันนี้ทีมข่าววันนี้ของเรามาเนี่ยคุณระวีการมาเออแกร้องเพลงได้ยังไง
ก่อนหน้านี้คุณตาชั้นแกป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
แต่ก็ยังใช้ไม้เท้าเดินไปไหนมาไหนได้
จนเนี่ยฮะเช้าสองธันวาคมที่ผ่านมานะเมื่อปลายปี
คนในครอบครัวมาเจอคุณตาชั้นก็คือนั่งฟุบอยู่ที่พื้นหน้าห้องน้ำ
แล้วก็คือไม่ใช่เหมือนไม่ใช่เหมือนกับล้มแล้วหมดสติอะ
เหมือนหมดแรงแล้วนั่งลงไปนะก็เลยพาไปหาหมอ
กลับมาบ้านห้าธันวาคมทีนี้เดินไม่ได้เลยนอนติดเตียง
แต่ยังกินข้าวกินน้ำได้ยังเคี้ยวได้ตามปกติ
มันมีอาการแปลกก็คือช่วงดึกตาชั้นก็จะพูดเพ้ออยู่คนเดียว
บางวันพูดถึงเพื่อนที่ตายไปแล้วว่ามาหา
บางทีแลบลิ้นยาวก็มี ลักษณะเหมือนกับถูกผีเข้า
แล้วคุณตาชั้นเนี่ยเคยเล่าให้ฟังบอกไปปัสสาวะที่สะพานข้ามคลอง
พอกลับมาบ้านมีวิญญาณสองตัวเนี่ยตามมา
คนนึงเนี่ยชื่อนางซิลเป็นหมอตำแยในหมู่บ้านที่มีวิชาอาคม
ซึ่งนางซิลเสียชีวิตไปแล้วสามสิบกว่าปีแล้วด้วย
อีกตนนึงเนี่ยชื่อนางหลง เป็นลูกสาวนางซิล เพิ่งตายไปสิบกว่าปี
แต่ตาชั้นบอกว่าเนี่ยทั้งคู่ตามมามาขอกินข้าวด้วย
คือพอได้ฟังเรื่องราวต่างที่ตาชั้นแกพูดพูดพูดพูดมา
แล้วพูดถึงผีเลยเยอะเลย ลูกหลานเลยนิมนต์พระ
มาทำพิธีปัดเป่าให้คุณตาแต่คุณตาบอกว่า วิญญาณสองตัวนี้ก็ยังไม่ยอมไป นะนางซิล
ลูกสาวนางซิลคือนางหลงเนี่ยก็ยังวนเวียนอยู่แถวบ้านนี่แหละ คือเราอยากให้ หมอปลามาพิสูจน์ว่าเป็นตัวตนของแกจริงๆ
หรือว่ามีผีสัมภเวสีมาอยู่เราจะได้รักษาถูก
เช่นกรณีที่แลบลิ้นเราก็เห็นจังๆเลยว่าแกแลบลิ้นได้ยาวมาก
ฉันก็กลัวว่าเขาจะเป็นตัวเขาเองหรือเปล่า
ถ้าเป็นเราก็รักษายังดีถ้ามีสิ่งอื่นมาเราก็ไม่ไว้ใจ
บางทีลุกขึ้นวันนั้นลุกขึ้นมาแลบลิ้นกลางวันนะตอนจะเย็นนะ
แลบลิ้นโอ้ยโทษทีนะยาวมาตกนี่เนาะ
พอแลบมาทิ้งฉันก็ตบ ฉันตบถามว่าแลบทำไมเขาว่ากูจะหลอก
เขาพูดแบบนี้กูจะหลอกแล้วก็แลกอีก
แล้ว ลูกเขาที่อยู่บนก็เห็นเพราะว่าเขากล้องมันติด เห็นกันหมดทุกคนเลย
คือลูกชายบอกก็ไม่แน่ใจว่าใช่คุณพ่อตัวจริงหรือเปล่า
ผมว่าคุณพ่อตัวจริงนั่นแหละ คือถ้า
หลายท่านก็ส่งข้อความมาบอกคนแก่ก็ลักษณะอย่างนี้นี่แหละ
คือไม่ต้องสงสัยเราพาไปขอหาคุณหมอเถอะ
บางทีอาการใช่ไหมหลงลืม
อาการทางสมองของคนที่อายุเยอะนี่นะฮะแต่เอา
เขาอยากให้หมอปลามาดูให้ชัดเจนว่าตกลงพ่อเป็นอะไร

หมอปลาบอกว่าถ้าดูจากคลิปเนี่ย
คุณตาชั้นแกฝันเห็นสิ่งต่างนี่อาจจะเป็นตามความเชื่อ
ส่วนเรื่องจิตใจต่างคนป่วยติดเตียง

เวรกงเวรกรรมอันนั้นมันก็ส่วนหนึ่งหมอปลาบอก
เท่าที่เราได้ดู คิดว่าเกี่ยวข้องกับวิญญาณ

เพราะด้วยพฤติกรรมกลางวันกับกลางคืนเนี่ย

ซึ่งกลางวันเหมือนเป็นตัวเขา

แต่ผมก็ได้คุยกับญาติเขาเบื้องต้นแล้ว
ว่าถ้าให้เราไปลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเนี่ย
แล้วถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เขาต้องการเนี่ย

เพราะคนที่พูดถึงนั่นคือพ่อเขาไง
เขาคงไม่โกรธว่าพ่อเขามาแกล้งแลบลิ้น

เขาคงจะเห็นนั่นแหละ ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น เอาเป็นว่าหมอปลาบอกว่าเดี๋ยวจะไปบ้านคุณตาชั้น

ศุกร์นี้ อ่าพรุ่งนี้พฤหัสใช่ไหม อ่าวันศุกร์ฮะเดี๋ยววันศุกร์หมอปลาจะไปบ้านคุณตาชั้นให้ดู อ่า ใช่ ครับ ค่ะ อืม อืมแต่ ก็อยากให้พาไปพบคุณหมอด้วยนะ ที่โรง พยาบาลนะคะ